มาต่อบ้านนี้นะฮะบ้านนี้ไม่ได้มีใครหาให้ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปนะฮะ
คำนี้ใช้ได้ดีจริงกับซิงเกิลมัมคนสวยพี่แวร์โซนั่นเองค่ะ
ไม่เคยท้อนะในชีวิตก็เราอ่านข่าวพี่แวร์เนี่ยเจออุปสรรคอะไรมากมายเยอะแยะเลยนะ
แต่ว่าเจอมากี่ร้อนผ่านมากี่หนาวก็ผ่านมาได้หมดคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สินกว่าสิบสามล้านบาทขายบ้านมาแล้วขายรถมาแล้ว
หรือจะเป็นเรื่องโรคซึมเศร้ารุมร้าวจนครั้งหนึ่งเคยคิดสั้น
อยากฆ่าตัวตายไปพร้อมกับลูกสาวน้องคนดีอันนี้เป็นเรื่องราวในอดีต
แวบหนึ่งของความคิดเท่านั้นแต่ไม่ทำล่าสุดพี่แวร์โซฮึดสู้อีกครั้งคุณผู้ชม
อาศัยช่วงที่ไม่มีงานละครเปิดแผงขายปลาหมึกสดย่าง
คุณดูนี่ตัวใหญ่ฉ่ำเลย
แถวนาคนิวาสสามสิบเจ็ดค่ะใครอยู่ใกล้ไปอุดหนุนแกหน่อยนะ
รี่เชอรี่ชอบกินไม่ใช่เหรอไปถ่ายมาให้ดูหน่อย
ของโปรดเลยเดี๋ยวจะแวบไปที่ร้านพี่เขา
ให้ลูกสาวเนี่ยน้องคนดีนะนั่งยิ้มหวานเลย

แล้วชีวิตจริงพี่แวร์ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับละครฟ้ามีตาที่ตัวเองเล่นเลย
ไม่ได้สม่ำเสมออะไรต้องปากกัดตีนถีบสู้กันสองคนแม่ลูกเอาแบบยิบตาเลย
ส่วนที่เคยมีปัญหาทะเลาะกันกับน้องคนดีช่วงนี้น้องคนดีเขาเป็นวัยรุ่นแล้วเนาะ
ลี่คลายกันแล้วลูกสาวเข้ามาขอโทษปรับความเข้าใจ
ปีหน้าน้องคนดีเนี่ยอายุสิบแปดปีแล้วค่ะเห็นบอกว่าจะกลับมารับละครอีกครั้ง
เพื่อหาเงินช่วยเหลือคุณแม่อีกทางค่ะ
สำหรับบางเรื่องที่อาจจะเป็นข่าวในอดีต
หรือว่าอะไรก็ตามที่หนูอาจจะทำตัวเป็นเด็ก

ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองตกตะกอนกับตรงนั้น
แล้วก็อยากจะเรียกได้ว่าไงล่ะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น
ห่างกันไปเป็นปีนะเพราะว่าพี่อยู่กันคนละห้องเลย

สุดท้ายยังไงเราก็ยังติดกันเป็นปลาต้องโก
เราก็ยังรักกันเหมือนเดิมอยากได้ละครเต็มเรื่อง
เพราะว่าบางทีเขาจ้างเรามาเนี่ย
เรามีความรู้สึกว่า เราอยากเล่นให้คุ้มค่าจ้าง สนใจติดต่อได้นะ คะ อืม อืมใช่ค่ะ ผู้จง ผู้จัดท่านไหน
ที่สำคัญนะเชอรี่เขาจุดเตาเก่งมากเลยนะ
ให้เขาจุดเตาเขาชอบมากเลยนะ
ท่าทางจะจุดเตาท่าทางจะหอม

ใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่แบร์โซสอนแล้วกัน